มาดูที่จังหวัดนครพนมนะครับเจ้าหน้าที่บุกทลายบ่อนไก่ชนเย้ยกฎหมาย
เขาบอกว่าโอ้โหไอ้ไก่อยู่นิ่งแต่นักพนันแตกกระเจิงครับ
ครับ ใครจะอยู่ก็อยู่แต่ส่วนใหญ่ไปละ นะครับฝ่ายปกครองทหารนะครับเข้าจับนักพนันบ่อนไก่ชนนะครับ
ลักลอบตีไก่ผิดกฎหมายว่างั้นในพื้นที่บ้านดอนกลาง
ตะบนมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมครับ
ทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ครับนักพนันกว่ายี่สิบคนนะฮะ
ใครจะนิ่งตามคำสั่งเราวิ่งทั้งนั้นแหละบางคนออกสตาร์ทเร็วกว่านักวิ่งทีมชาติอีก
โกยแนบไปไม่เหลียวหลังเลยฮะคือถูกตามจับก็มีสิบสามคน
แล้วก็ยึดของกลางไก่ไก่ชนสองตัวนะครับและอุปกรณ์การเล่นพนันหลายรายการด้วย
ควบคุมตัวไปสอบสวนที่ที่ว่าการอำเภอปลาปากนะครับ
แล้วก็ทำบันทึกจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนสพปปลากดำเนินคดี
ในข้อหาลักลอบเล่นพนันชนไก่ พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงความผิดร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่ง
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตาม
พรบควบคุมโรคติดต่อนะครับสำหรับบ่อนไก่ชนแห่งนี้
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าจากการสอบสวนเชิงลึก
ของเจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่บางหน่วยงาน
และคนมีสีนะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการลักลอบเปิดบ่อน
ซึ่งเดี๋ยวจะตรวจสอบนะครับหาที่มาแล้วก็เอาผิดให้ได้ครับ ครับ